ไปดูเหตุการณ์ที่บุรีรัมย์ค่ะคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยจับกลุ่มคนที่ยิงพลทหารอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเสียชีวิตที่เขาบอกว่า
เป็นเหตุการณ์ที่พลทหารสอนรักวิเศษพันธ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีถูกยิงที่แยกไฟแดงวัดขุนก้องอำเภอนางรองบุรีรัมย์
ตอนที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านกระสุนเข้าใต้ราวนมขวาก็มีการช่วยปั๊มหัวใจนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ญาติบอกว่าผู้ตายเป็นทหารเกณฑ์สังกัดกรมทหารอากาศโยธินรักษาพระองค์เพิ่งกลับมาที่บ้านได้สี่วันแล้วไปเที่ยวผับ
แล้วก็เกิดมีเรื่องกับวัยรุ่นจนออกมาชกต่อยกันหน้าผับ กาดก็พยายามเข้ามาห้าม ให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยแยกย้ายกันออกไป
คดีนี้นะคะตำรวจสภนางรองต้องบอกว่าใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้นะคะ
นายพีรพงศ์แข็งฤทธิ์หรือว่าฉายาอุ้มหนองปล่อง
ไปจับได้ที่บ้านพักที่ตำบลหนองปล่องค่ะอำเภอชำนิพร้อมกับอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดที่ใช้ก่อเหตุ
เอาไปซุกเอาไว้ที่ถังขยะข้างบ้านค่ะในอุ้มบอกว่ายิงผู้ตายจริงแค้นแทนน้องชายที่ถูกผู้ตายท้าต่อยในผับ
จนมีเรื่องชกต่อยกันหน้าผับพอผู้ตายกลับบ้านก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามไปแล้วยิงหนึ่งนัด
แต่ไม่โดนก็ไล่ไปยิงซ้ำอีกหนึ่งนัดจนถูกผู้ตายเอามือซ้ายยิงมือขวาขับรถ

เห็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยไล่ตามมาสองคัน นะคะผู้ก่อเหตุขี่ตามทันนะคะขี่ตามผู้ก่อเหตุทันแล้วถึงทางแยกแล้วก็ประกบยิง
เวลาที่เกิดเหตุเนี่ยมาแล้วค่ะแล้วก็ไปตามทันส่วนอันนี้เป็นบรรยากาศที่สพนางรอง
ก่อนตำรวจจะนำตัวในอุ้มไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นางสมจิตแม่ของนายอุ้มเห็นนางภูนทรัพย์แม่ของพลทหารที่เสียชีวิตเดินทางมา
เธอก็โผล่เข้าไปกราบขอขมาแทนลูกชายแบบนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะแม่ของผู้ก่อเหตุ

ก็เศร้าด้วยกันทั้งสองฝ่าย

ตำรวจเนี่ยคุมตัวไปทำแผนค่ะ
อุ้มบอกว่าพอมีเรื่องกันหน้าผับ

เพื่อนที่ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันบอกเอาปืนออกมา
ให้มานั่งรอที่สี่แยกปรายศนีย์
ผู้ตายเนี่ยขี่รถมากับน้าชาย
ในต้นเอาปืนยิงใส่แต่ไม่โดน
ก็เลยหักปืนแล้วใส่กระสุนใหม่
แล้วส่งปืนให้กับเขาหลังจากนั้นตามประกบยิง
เนี่ยค่ะบอกแบบนี้แล้วก็บอกว่าขอโทษ
ทุกคนที่ใจร้อนและไม่ได้ตั้งใจ
ก็ ขอโทษครับผม

ตำรวจตั้งข้อหาในอุ้มและในต้นนะคะ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืน
ส่วนในต้นตอนนี้กำลังขอสารออกหมายจับ
ส่วนในอุ้มนั้นก็เพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดออกจากเรือนจำ
เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
นี่ก็มาต้องคดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ